ส่วนนายกรัฐมนตรีก็ยังอยู่ที่

ยันบิ๊กป้อมยังเข้มแข็งไม่ลาออกครับ
เป็นคำยืนยันออกมาจากโฆษกระทรวงกลาโหมนะคะ
เพราะว่ามีข่าวมีข่าวออกมาว่า
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
หลังจากโดนกระแสข่าวหลายเรื่องเหมือนกัน

แม้ว่าก่อนหน้านี้ท่านเองจะออกมาพูดถึงสองครั้ง

และอีกหนึ่งเรื่องก็บอกว่าถ้าประชาชนไม่เอาแล้ว

แล้วก็เลี้ยงที่กระทรวงกลาโหมเนื่องในวันปีใหม่
ทีนี้ยืนยันออกมาแล้วนะคะยังไม่ได้ลาออกนะคะ
ให้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณลาออกจากตำแหน่งแล้วประมาณ หกหมื่น คน
บอกว่าอยากให้พลเอกประวิทย์ลาออกตามที่กล่าวไว้หรือไม่

ล่าสุดมีผู้ลงชื่อร่วมสนับสนุน
ก็คือสนับสนุนให้ลาออกแล้วประมาณ หกหมื่นสี่พัน คน

สนับสนุนพลเอกประวิทย์ให้อยู่ต่อเพื่อความมั่นคงของประเทศ

เพราะว่าบอลโลก สองพันสิบแปด นี่นะคะคือได้ดูฟรี
ก่อนหน้านี้ก็มีการจะต้องไปซื้อลิขสิทธิ

ตัวเลขสนับสนุนให้พลเอกประวิทย์อยู่ต่อเนี่ยสี่ร้อยกว่าคน

ก็คือมีคนเข้าลงชื่อสี่ร้อยกว่าคน

แล้วการลงชื่อเนี่ยเอาเมลของคนอื่นมาลงไหม
หรือเป็นเมลของตัวเองยืนยันการตัวตนเป็นอย่างไร
เรื่องนี้นายเดชรัฐสุขกำเนิดหัวหน้าภาควิชา
ภาควิชาเศรษฐศาสตร์เกษตร
และทรัพยากรคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนระบุ
และก็มีการลบการลงชื่อที่ผิดปกติออกไปบ้างแล้ว
เช่นการแอบอ้างนำอีเมลคนอื่นมาลงชื่อสนับสนุน
เขาบอกเขาได้หกหมื่นรายชื่อแล้วครับ
ส่วนทางด้านของนายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
บอกว่าพลเอกประวิทย์ในฐานะชายชาติทหารควรแสดงสปีริตด้วยการลาออก
เพื่อรักษาองค์กรของทหารซึ่งแม้จะสูญเสียอวัยวะบางส่วน
พลเอกประวิทย์ไปแต่จะรักษาร่างกายทั้งหมด
ก็คือคณะรัฐมนตรีและคอสชให้มีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นค่ะ
และท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องที่พลเอกประวิตรเนี่ยนะคะบอกว่า
จะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและรองนายก
ทำให้ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ที่นำคณะรัฐมนตรีลงพื้นที่ที่ตราดเมื่อวานนี้และที่จันทบุรี
เขาบอกว่าเหมือนจะมีการส่งสัญญาณบางอย่างออกมาหรือเปล่า
เพราะว่าในการพูดคุยกับชาวบ้านเนี่ย
นายกรัฐมนตรีบอกว่าถ้าวันนี้ทุกคนรักนายก
อยากให้รักรองนายกด้วยนะ รักรัฐมนตรีทุกคนด้วย
ก็เลยมองว่าเป็นการส่งสัญญาณอะไรออกมาหรือเปล่านะคะ ฟังเสียงนายกนะคะ วันนี้
รักผมคนเดียวรักรองนายกรักทุกคนรัก
มนตรีของผมทุกคนวันนี้มาทั้งคอรมอนะ ประยุทธ์คนเดียวอยู่ไม่ได้ มันต้องอยู่ด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ ถ้าใครออกเอาใครต้องออกไปออกมามันวุ่นไปหมดอะนะเพราะฉะนั้น
ต้องอยู่ด้วยกันในวันนี้เพราะว่านั่นคือสิ่งที่เรามุ่งมั่นนะถ้าหากว่ามีอะไรที่ผิดพลาดบกพร่องไปก็ขอ
ไม่ได้มีเจตนาจะเพื่ออะไรทั้งสิ้นเลยนะ ก็อยู่ที่พวกเราอะนะจะได้ทำหรือไม่ทำ
อำนาจอยู่ที่ใครอำนาจเป็นของใคร

เลือกคนดีเข้ามาบ้านเมืองอะนะ

ใครต้องออกไปออกมามันจะวุ่นกันไปหมด

หลายคนก็จับบอกว่าเป็นสัญญาณหรือเปล่า

เดินทางไปประชุมรัฐกระทรวงกลาโหมอาเซียน
สิงคโปร์ผู้สื่อข่าวก็ยังถามเหมือนเดิมนะถามว่ายังมีกำลังใจที่จะปฏิบัติหน้าที่ดีอยู่
ปฏิบัติหน้าที่ดีอยู่หรือไม่นะเพียงแต่มีรายงานข่าวว่าพลเอกประวิทย์ได้พูดคุยกับคนใกล้ชิด
บอกว่าตอนนี้เป็นการตอบคำถามกับคนใกล้ชิดนะไม่ได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวนะ
บอกว่าตอนนี้ยังทนได้อยู่นะจะอดทนให้ถึงที่สุดและจะยังไม่ลาออก
คือผู้สื่อข่าวไปตามถามนะเมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายนะที่ท่าอากาศยานทหารสองกองบินหก
ดอนเมืองเพราะว่าพลเอกประวิทย์ไปขึ้นเครื่องตรงนี้จะไปสิงคโปร์
พลเอกประวิทย์มีสีหน้าเรียบเฉยมากเลยนะ
ไม่ตอบ ไม่ยิ้มด้วยซ้ำ นี่ไงไม่ตอบ
ไม่ยิ้มนะฮะไม่พูดใดกับสื่อมวลชนเลย

ใช่ค่ะเรื่องนี้ได้รับการยืนยัน
จากพลโทคงชีพตันตระวานิสโคศกระทรวงกลาโหม

ก็คือเป็นลายสื่อมวลชนนะคะประจำธรรมเนียบรัฐบาล
ส่งมาตอนช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที
ก็หลังจากที่ทางคณะของพลเอกประวิทย์ไปอยู่ที่สิงคโปร์เรียบร้อยแล้ว
สื่อมวลชนสัมภาษณ์ไม่ได้แล้วไง ไม่ได้แล้วไง
ได้ข้อความจากไลน์ของพลโทคงชีพมา
ยืนยันแบบนี้บอกว่าพลเอกประวิทย์จะไม่ลาออกนะคะ
และจะทำงานด้วยความมุ่งมั่นเพื่อประเทศชาติและประชาชนต่อไป
กว่าจะจบภารกิจนี้ค่ะ
ครับสั้นแค่นี้นี่แค่นี้ไม่ลาออกตามที่เป็นข่าว